คราวนี้เรามาดูเขาเรียกว่ารุ่นเล็กกันดีกว่า
รุ่นลูกกันนะคะคู่แรกเลยคุณผู้ชมนะคะ
คู่นี้นะคะคุณแพทย์นับประพานี่
พาลูกอาเลสซิ่งเนี่ยค่ะอย่างที่ภาพที่เห็นเลยคุณผู้ชม
ไม่ขอตกเทรนด์นะคะแล้วก็ประเดิมด้วยการไปยืนนะคะ
ขึ้นไปยืนนะคะแอคท่าหล่อพร้อมยิ้มหวานนะคะ

งานนี้นะคะลูกแม่แพทย์นะคะไม่ได้มาเล่นค่ะ
ดูชุดก่อนนะคะลีลาอาจจะยังไม่มา

พอเริ่มขึ้นก็เริ่มทรงตัวได้นะคะ
เริ่มออกตัวแล้วเริ่มจะไทยไปแล้วเออ
นะคะต้องจับตาดูนะคะว่าเฮียเลสซิ่งของเราเนี่ย

ซึ่งก็กิจกรรมเหล่านี้ก็มีเด็กหลายคนเล่นเนาะ

ก็มีเหมือนกันส่งเข้าประกวดมาเลย

ก่อนอื่นบอกเลยว่าคอสตูมหนูพร้อมมากจริง
ลีลาหนูไม่รู้เป็นไงแต่คอตูมหนูชนะแล้วนะคะ
งานนี้แม่โมก็ประกบไม่ห่างค่ะแอบเป็นโค้ชให้กับลูกสาวตัวเองด้วย
พอลูกยืนบนบอร์ดได้ปุ๊บแม่โมโอ้โหช่วยสไลด์ไถสเก็ตแบบให้ปั๊บเลย

คุณผู้ชมนะแต่ก็อยาก

สายฟ้าพายุลูกแม่ชมนี่แหละจ้า

วิธีการเล่นนี้เก๋กว่าชาวบ้านนะ

แต่นี่จ้ะยืนไม่ได้ไม่เป็นไรฉันนั่งเอาจ้ะ
เข็นฉันสิจ๊ะเข็นฉันเลยจ้ะ

คอร์สกับลุงเคนมาก่อนใครเพื่อนแล้ว

พื้นปูนแข็งนี่แหละคุณผู้ชมค่ะ

ใครจะยืนอะพี่สายพี่พา

ผลัดกันนั่งผลัดกันยืนผลัดกันไถ

น่ารักดีนะคะ ลุงกับน้าเนาะ

อ่า โอ้ย ยูเอามือจับเลยไม่ใช่ จับขาตัวเองทำไม ยิ้มด้วยเออยิ้มยิ้มด้วยยิ้มด้วยยิ้ม บอกให้ยิ้ม ดิฉันว่านะ

นิดหน่อยนักรบย่อมมีบาดแผลเป็นธรรมดานะคุณผู้ชมนะ